สุดท้ายนะครับ เกมเนี่ยก็เป็นทางบอภาค
เก็บเพิ่มเป็นสิบแต้มขึ้นมาอยู่อันดับหกชั่วคราว
ส่วนชนบุรีแพ้เป็นเกมแรกครับ
แบบพลิกความคาดหมายมากแต่ยังนำเป็นจ่าฝูงต่อ
ด้วยผลงาน ยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ

เสมอกับทางห้องเย็นท่าข้ามไปศูนย์ศูนย์ก็แบ่งแต้มกันไปนะครับ
โดยสุรธานีนั้นมีเจ็ดคะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับสิบเอ็ด
ส่วนห้องเย็นท่าข้ามครับมีสิบห้าคะแนนก็รั้งอันดับที่สี่ครับ
เจอกับราชพัฒน์เพชรบุรี ถล่มใส่ประตูกันไม่ยั้งเลยนะครับ
สกอร์ถ้าไล่เรียงกันดีคงไม่หมดนะครับตามภาพแต่ว่ายิงกันสนุกดุเดือดมากๆนะครับ
ส่วนคู่สุดท้ายสมุทรสาครนะครับก็ดับฝันราชนาวีหลังจากที่ไล่ตีเสมอ สี่สี่ ได้ในช่วง หก วินาทีสุดท้ายเลยครับ
ซึ่งในช่วงต้นเนี่ยราชนาวีก็บุกดักนะครับแต่ว่ายังทำประตูไม่ได้
เกมเนี่ยไปสนุกในช่วงท้ายๆแหละครับ เพราะว่าในช่วงนาที สามสิบสี่เนี่ยทางราชนาวีได้จังหวะสวนกลับเร็วแล้วก็พวกเขาเนี่ยนะครับหนีสมุทรสาครไปถึง สี่ต่อสอง แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมาโดนสองลูกตีเสมอจนได้คู่นี้ก็แบ่งแต้มกันไปนะครับเสมอ สี่ต่อสี่ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง